คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งมาเตือนภัยกันอีกแล้วนะคะ
ใครที่มีเด็กอยู่ที่บ้านเนี่ยคือคลาดสายตาก็ไม่ได้
ไกลเกินเอื้อมก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าที่ระยองค่ะมีเด็กคนนึง
เอาลูกบอลนะคะมาเล่นเป็นลูกบอลไฟฟ้าน้องอายุเพิ่งจะขวบเศษ
แล้วเด็กอะค่ะเขาก็จะสัมผัสดูแล้วก็ใช้ฟันใช่ไหมคะ
หรือว่าบางทีก็เอาของเข้าปากเอาลูกบอลนี้เข้าปาก
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไปติดที่คอค่ะ

เป็นเหตุสลดค่ะที่เกิดขึ้นที่ตำบลสำนักท้อน

นายสุวรรณทองตันชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบหก กุมภาพันธ์ช่วงประมาณ สิบโมงเศษๆค่ะ
ลูกสาวเขาน้องออร่าเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบ้านฉาง
เพราะว่ามีอาการป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
ก็มีคุณยายวัยหกสิบปีที่เป็นคนไปเฝ้าไข้ดูแลอยู่
ช่วงที่เกิดเหตุคุณยายเผลอหลับอะค่ะ
เพราะว่าคุณยายเองก็อ่อนเพลียไม่ได้หลับนอนเต็มอิ่มเพราะว่าเฝ้าหลานนะเนาะ

ปรากฏว่าจังหวะที่คุณยายหลับเนี่ยค่ะหลานสาวดันตื่นขึ้นมาพอดี
แล้วก็ไปคว้าเอาลูกบอลไฟฟ้าที่หลานสาวคนพี่ถือมาฝากตอนมาเยี่ยมไข้
แล้วก็วางเอาไว้ในตระก้าข้างหัวเตียงน้องก็เอามาเล่น
แต่ด้วยความไร้เดียงสาค่ะเด็กวัยขวบเศษเท่านั้นเอง
ก็เอาลูกบอลจับไปจับมาเล่นไปเล่นมาแล้วก็ใส่ปากตัวเองอมเล่น
ทีนี้ลูกบอลมันไหลลงไปที่คอแล้วก็ติดคอ
ไม่มีใครเห็นเลยเพราะว่าห้องนั้นเนี่ยมีเตียงคนไข้ของน้องออร่าอยู่เตียงเดียว
รู้ตัวอีกทีก็คือพยาบาลมาตรวจไข้จับตัวเด็กดูก็ปรากฏว่าน้องแน่นิ่ง
หมดลมหายใจไปแล้วค่ะพออ้าปากออกจะใส่สายยางดูดเสมหะจากคอ
เพราะเข้าใจว่าอาจจะเป็นเสมหะติดคอหรือเปล่าทำให้หายใจไม่ได้
จับปากอ้าดูเท่านั้นแหละเห็นลูกบอลคาอยู่ในคอเลยค่ะ
พยาบาลก็รีบเอาครีมดึงลูกบอลออกมา
แล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตน้องแล้วก็รีบส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาลระยอง
แต่ว่าคิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตแล้วก็หมดลมหายใจไป
ตั้งแต่ก่อนพยาบาลจะมาครู่ใหญ่แล้วอะค่ะเลยไม่สามารถยื้อชีวิตคืนมาได้
น้องเสียชีวิตสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะครอบครัวก็เศร้าเสียใจมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยาย คุณยายที่ไปเฝ้าหลาน ครับ
คุณยายเสียใจมากเพราะว่าคุณยายอยู่ตรงนั้น
เพียงแต่ว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเฝ้าหลานตลอดทั้งวัน
ไม่ได้นอนเต็มอิ่มเลยแล้วเกิดผลอยหลับไปเพราะว่าเพลีย
น้องออร่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกคนแรกและเป็นลูกคนเดียว
น่ารักน่าชังพ่อแม่ก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ก็น้องน้องเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ก็รักษาตัวอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับ
แล้วในช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคือ
แม่เขาหลับอยู่แล้วน้องตื่นขึ้นมาเล่นอยู่คนเดียว
แล้วมันก็จะมีตะก้าของเล่นอยู่ แล้ว มันจะมีลูกบอล
ลูกบอลไฟครับ ขนาดสักฝาเอ็มร้อยได้ครับ
แล้วน้องเขาจังหวะเอามาอมมาอมทีนี้มันเลยติดคอ
ก็ไม่รู้ว่าติดนานแค่ไหนครับเพราะพยาบาลก็มาเห็น
ก็ตอนพยาบาลเขาที่เขาจะช่วยช่วยชีวิตน้องนะครับ ครับ ที่จะช่วยชีวิตน้องเนี่ย เงียบไปแล้วนิ่งไปแล้ว
คือจังหวะเขาอ้าปากเหมือนจะใส่สายอะไรสักอย่างนะครับแล้วไปเจอแล้วคีบออกมาครับ
อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เราเป็นที่สุดท้ายไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนอื่น
สำหรับศพของน้องออร่านะคะตอนนี้นำไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
ที่วัดสมบูรณารามบ้านสำนักท้อในอำเภอบ้านฉางค่ะ
ก็จะตั้งศพสามวันแล้วก็จะชาปนกิจต่อไปนะคะ